มาถึงเรื่องหึงโหดกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนนึงระแคะระคายว่าสามีของตัวเอง

วันหนึ่งเธอไปทำงานต่างจังหวัดกลับมาบ้าน
เจอคาหน้าคาตาต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
ว่าสามีเนี่ยพาผู้หญิงคนอื่นมานอนอยู่ที่บ้าน
เธอก็เลยพยายามเข้าไปในบ้าน

เธอก็ทุบกระจกแล้วก็เข้าไปจนได้
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเธอก็ด้วยความโมโหและความชุนละมุน
คว้าเหล็กเนี่ยแทงกิ๊กจนบาดเจ็บ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าห้าหมู่๑
ตำบลแก้วแสนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช

ค่ะก็เป็นห้องโถงในห้องโถงเนี่ยมีรอยเลือดกองใหญ่เศษกระจกหน้าต่างแตกกระจายส่วนห้องน้ำหลังบ้านมีกระเบื้องแตกสองแผ่นด้วยผู้บาดเจ็บนั้นไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคือนางสาวสุวนันท์คงเสงอายุยี่สิบหกปีเป็นชาวอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเธอมีบาดแผลถูกแทงด้วยของแหลมบริเวณที่เอวด้านซ้ายตัดเส้นเลือดใหญ่เลย

หลังเกิดเหตุก็แจ้งตำรวจแล้วก็มอบตัวทันทีแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังก็น่าเห็นใจเธอในมุมนี้นะคะเธอบอกว่าเธอไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดแต่ก็กลับบ้านมาบ่อยครั้งเหมือนกันกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมาเธอเริ่มรู้สึกระแคะระคายว่าสามีไปติดพันกับผู้หญิงอีกคนนึงก็เคยขอร้องสามีแล้วก็ฝ
หญิงให้เลิกรากันนะคะพูดคุยกันแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ จนวันนี้คืนนี้แหละค่ะมาเห็นภาพบาดตาบาดใจ

คือบ้านเราไงเรารู้ว่าเข้าทางไหนได้ ถึงบอกไปถึงมันก็มืดมืดอะ ครับ
ถึงมันก็เข้ามาช้าหนุ่ยแต่หนุ่ยรู้ว่ามันเป็นคนช้าถึงแฟนหนุ่ยพลักแต่หนุ่ยไม่รู้ว่าแฟนหนุ่ยพลัก
ในมุมของเธอเธอก็บอกกับนักข่าว
ว่าตัวเธอนั้นทำงานอยู่คนเดียวเป็นคนสร้างครอบครัวหนี้ไม่รู้กี่ล้าน
ทำไมทำแบบนี้กับเธอได้ลงคอ
ก็ตัดเพาะแล้วก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวแบบนั้น
หลังสอบปากคำตำรวจก็แจ้งข้อหา
ทะเลาะวิวาสทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต

แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ

ยังไงก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมาย